มาดูเรื่องราวที่เกิดขึ้นในครอบครัว
สืบเนื่องมาจากที่ดินทรัพย์สินที่พ่อเนี่ยทิ้งไว้ให้
พ่อเสียชีวิตคือความจริงมันเป็น
อีกหนึ่งปัญหาที่มันก็พบได้นะ
ตามสังคมเนี่ยคือมุมหนึ่งเนี่ยเวลาพ่อแม่มีสมบัติเนี่ย
ตอนที่พ่อแม่ยังอยู่เนี่ยคือถ้าแบ่งให้ก่อนเนี่ย

ยังไม่แบ่งไว้ให้พอเสียชีวิตไปไม่ได้แบ่งให้เอาตีกันเนี่ยฮะ
ค่ะนี่ฮะเจ็บถึงขั้นเลือดอาบนะอืมน้องชายครับนี่เป็นน้องชายนะ
ผู้ชายคนนี้เป็นน้องชายถูกพี่สาวกับพี่เขยนะครับใช้ไม้กับเสียมเหล็กกระหน่ำตีจนเลือดอาบต้องเย็บหกเข็ม
นี่ไปแจ้งความเอาไว้แล้วนะเขาบอกว่าสาเหตุมาจากเรื่องการแบ่งที่สวนยางพารา อื
หลังจากพ่อเสียชีวิตไปแล้ว เดี๋ยวท่านค่อยฟังนะครับว่าเรื่องราวเกิดอะไรขึ้นในครอบครัวนี้นะครับ
ท่านผู้ชมครับผู้ชายคนนี้ชื่อนายสุพเชษฐาวังแก้วอายุสี่สิบสามปี
เป็นชาวอำเภอโนนดินแดงจังหวัดบุรีรำนะครับ บอกว่าถูกนางกันนิกาและนายสุภชัยพี่สาวกับพี่เขย
ใช้ท่อนไม้กับเสียมเหล็กกระหน่ำตีที่ศีรษะและใบหน้าจนบาดเจ็บเย็บหกเข็ม
นายสุภเชษฐาบอกว่าเช้าวันนี้นะพี่สาวสามคน
โทรมาตามเขาให้ไปทำการรังวัดที่ดินสวนยางพารา
จำนวนสิบห้าไร่เป็นที่ดินของพ่อพ่อเพิ่งเสียชีวิต
ที่ดินอยู่ในพื้นที่บ้านทรัพย์คณิงตำบลโนนดินแดงนะ
พี่บอกว่าต้องการแบ่งที่ดินดังกล่าว
เขาก็บอกกับพี่สาวว่ายังแบ่งไม่ได้ เพราะหลังจากพ่อเสียชีวิต ได้ทำบันทึกข้อตกลงกันไว้ทำกันที่ทำการผู้ใหญ่บ้านเลย ว่าที่ดินเนี่ยจะแบ่งเป็นสี่ส่วนเท่าๆกันนะ โดยในปีสองห้าหกสามถึงสองห้าหกเจ็ดระหว่างนี้นะ อืม
ถึงปีสองห้าหกเจ็ดจะให้เขาที่เป็นน้องคนเล็กเข้าไปทำประโยชน์แต่เพียงผู้เดียวก่อน
ให้พี่สาวทั้งสามคนแบ่งกันทำประโยชน์ แล้วทุกคนก็รับทราบกันไปแล้ว พี่สามคนก็เลยไม่พอใจ แล้วก็คว้าไม้มาตีเขาเขาก็เอามือรับ
ไว้ทันก่อนที่พี่เขยจะไปเอาเสียมเหล็กเอามาตีเขานะครับกระหน่ำตีที่ศีรษะแล้วก็ใบหน้าจนเลือดอาบเนี่ยฮะต้องเย็บหก
เข็ม จากนั้นเขาบอกว่าพี่สาวคนแรกกับพี่คนที่สองเข้ามาห้ามนะ
เขาก็รีบขี่จักรยานยนต์กลับบ้านแล้วให้เมียพาไปหาหมอแล้ว
ก็แจ้งความที่สพนดินแดงเพื่อเอาผิดกับพี่สาวกับพี่
ขยที่ทำร้ายเขา นี่ฮะ นายสุภเชษฐาบอกว่าสวนยางพาราตรงนี้
เนี่ย มันเป็นที่สปกรนะที่รัฐจัดสรรให้ทำกินแล้วเป็นชื่อของ
พ่อที่พ่อได้สอปกรมาที่ผ่านมาเขาเป็นคนเข้าไปดูแลพื้
ที่ก็ไม่เคยมีปัญหาอะไรจนพ่อเสียชีวิตเมื่อกุมภาพันธ์หกสาม
ทีนี้เริ่มมีปัญหาเลยพี่อยากจะให้แบ่งแต่ที่สอบประคอมัน
แบ่งขายไม่ได้มันตกทอดให้ทายาทใช่ไหมนอกจากคุณจะจัดสรร
ทำประโยชน์อะไรก็ว่ากันไปนะครับแต่คนถือครองเนี่ย
ยังไงมันก็ต้องมีชื่อเดียวอยู่แล้วนะครับ